การนี้ที่เป็นเหตุการณ์ระทึกเมื่อวันก่อนและเกิดกลายเป็นความเศร้าสลดใจเกี่ยวกับเรื่องของการขายบ้าน โดยเจ้าของเก่ายิงเจ้าของใหม่ที่เป็นผู้หญิง หลังจากพยายามไปขอให้เจ้าของเก่าเนี่ยนะคะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไป จนกลายเป็นเกิดเหตุสลดวันนี้มีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของตัวมือยิงเนี่ยคือนาค่ะ อืมค่ะ ยเดชาพยัคฆะอายุหกสิบห้าปีเห็นบอกว่ามีลูกสาวกับลูกชายเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชม คือ
ดรทองอายุ๕๒ปีเสียชีวิตอยู่ในหมู่บ้านที่จังหวัดปฐุมธาณีตำรวจคุมตัวในเดชาไปฝากหางคาทิสารจังหวัดธัญบุรีเจ้าตัวในเดชาเนี่ยบอกตลอดเวลาว่าขอโทษผู้ตายนะเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพราะอารมณ์เชื่อวูบของตัวเขาเองซึ่งหลังเกิดเหตุมันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยยอมรับในสิ่งที่เ
ในขณะที่ทางด้านศพของคนตายคือนางสาวกมลพร
ทางญาติเองก็มีการนำศพไปบำเพ็ญกุศลนะคะที่วัดหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรี
แบบนี้ว่าแม่รู้สึกว่าก่อนเกิดเหตุมันเหมือนมีลางสังหรณ์ก่อนลูกตายนะ
เพราะมีนกเอี่ยงตัวใหญ่ตัวหนึ่งมันบินไปชนกระจกตรงห้องนอนของลูกสาว
แล้วมันก็ร่วงตกลงสู่พื้น
หลังจากนั้นไอ้นกเอี่ยงตัวนี้มันก็บินไปเกาะลูกกรงข้างบ้าน

คิดว่านี่อาจจะเป็นลางสังหรณ์ว่าลูกจะตาย
พอหลังจากนั้นผ่านไปแค่สองชั่วโมงก็มีคนโทรมาบอกว่าลูกสาวโดนยิง
ที่สำคัญเมื่อคืนที่ผ่านมาตีสองตีสาม
แม่บอก ได้ยิน เสียงร้องไห้ สะอื้น ที่ข้างโลงศพค่ะ ดัง ตุ๊กตุ๊ก แล้วฉันมาร้องไห้อยู่ ตรงนี้แหละร้องไห้เสียงดัง เมื่อคืนเนี่ยสงสัยจะวิญญาณเข้ามาหา
ที่มาร้องไห้อยู่ตรงนี้แหละ ร้องไห้เสียงดังสะอื้นโหยหวนเลยแม่ คนเขาหลับหมดแล้วเราตีสามตีสองไม่มีใครมาหรอก ครับ
ยายก็ลุกขึ้นมานั่งตรงนี้ยายก็เลยมาร้องไห้กับลูก
เลยมาจุดทูปว่าลูกเอ้ยแม่ดีแล้วนะลูกมาหาแม่นะ
ยายก็มา เสียงลูกฉันจริงๆต้องมาแน่เนี่ยร้องอยู่ตรงนี้แหละ

จ้ะ ไม่มีใครมองเห็นคล้ายๆกับอะไรหลบหน้า อยู่ข้างตัวเนี่ย อืม
แม่ก็ยืนยันแบบนี้ว่าไอ้เสียงร้องไห้สะอื้นเนี่ย
คิดว่าน่าจะเป็นลูกสาวนั่นแหละมาร้องไห้อยู่ตรงนั้น
เลยลุกมาจุดทูบเชื่อว่าลูกมาหานะคะ